จากแมวตัวนี้ไปดูแมวอีกตัวหนึ่งท่าทางมันจะปวดฉี่อะ
ไม่รู้จะฉี่ตรงไหนฉี่มาหน้ากระจกรถเลยจ้า
เนี่ยตรงนี้เลยอะค่ะ
มีตั้งหลายที่ไม่ไปมาปล่อยตรงนี้ได้ไง

ดูหน้าดิ ค่ะ อะเช็ดให้

ไหมคือ ปัสสาวะรถตรงนี้แล้วก็ยังทำความสะอาดให้เออปัด
ปัดกวาดเช็ดถูตามภาษาแมว
เจ้าของคลิปบอก ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
มาทำแบบนี้บนรถของเขาเขาก็อยู่ในรถพอดี
ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนะคะ
โอ้โหไม่รู้จะโกรธดีหรือเปล่าเนี่ย
มันก็เช็ดให้แล้วกลบให้เรียบร้อยแล้วนะคุณนุษย์

เดี๋ยวปกติคุณชนะเวลาน้องแมวฉี่เนี่ยก็จะฉี่ในกระบะทรายใช่ไหม

ไม่ว่าจะเป็นถ่ายหนักถ่ายเบา

มันก็ทำพฤติกรรมเดิมเพียงแต่ว่าสถานที่ไม่เอื้ออำนวย

ผงอะไรอะไรที่มันแบบเป็นน้ำยาล้างรถให้มันไป

ให้อภัยมาแล้วกันเนอะ
มนุษย์ก็ทำหน้าที่ไปล้างเอาเอง